แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลผ่านหลายประเทศนะคะ
มีปริมาณน้ำที่ไหลผ่านมหาศาล
สามารถนำมาช่วยไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้
เกิดโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำค่ะ
นั่นก็คือไซยบุรีสปลาวนั่นเอง
มีภาคเอกชนของไทยไปลงทุนสร้างโรงไฟฟ้า

เป็นอย่างไรไปติดตามได้เลยกับคุณก๊อฟทัศนัยโค้ดทองค่ะ รัฐบาลสปป.ลาวได้จัดทำแผนแม่โขงเมนสตรีมเปิดให้ผู้สนใจเข้าร่วมลงทุนหนึ่งในนั้นคือโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำไซยะบุรีโดยบริษัท ซี เค Power จำกัดมหาชนภาคเอกชนของไทยเป็นหนึ่งในผู้ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคสนใจ

โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำไซยบุรี
เริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วเสร็จในปี สองพันห้า
งบก่อสร้าง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาท
เริ่มผลิตไฟฟ้าขาย ยี่สิบ ตุลาคม สองพัน
ขายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย

โรงไฟฟ้าแห่งนี้อยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญเหมาะแก่การสร้างเขื่อนเพราะสองฝั่งของแม่น้ำโขงเป็นภูเขา
ใช้ระบบน้ำไหลผ่านผลิตกระแสไฟฟ้า
ผ่านการหมุนของใบพัดขนาดใหญ่ แปด ยูนิต
จำนวนใบพัดน้อยหมุนรอบต่ำ
ลดการชนของปลาป้องกันปลาตายหรือบาดเจ็บ
ใบพัดทำหน้าที่ปั่นไฟเข้าไปเก็บในโรงไฟฟ้า
ที่มีกำลังการผลิตถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เมกะวัตต์
นอกจากนี้ยังมีระบบพยากรอากาศเป็นของตัวเอง
เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณปริมาณน้ำไหลผ่าน
ทั้งหมดเป็นการลงทุนครั้งเดียว
ไม่ต้องเสียค่าเชื้อเพลิงรายปี
โรงไฟฟ้าแห่งนี้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้า
ส่งกลับไปขายให้กับกรฟภได้ในราคาที่ถูก
ตลอดอายุสัญญาการซื้อขาย ยี่สิบเก้า ปี
เพียงสองบาทสิบหกสตางค์ต่อหน่วยเท่านั้น
ที่สำคัญคือต้องไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำไซยบุรีแห่งนี้สร้างขึ้นมา

ระบบนิเวศรวมทั้งวิถีชีวิตของชาวบ้านเป็นสำคัญ
ดังนั้นจึงมีการสร้างคลองเล็กหรือว่าเป็นช่องนะครับ
ให้เรือนั้นสามารถสัญจรได้ครับทางด้านของเหนือเขื่อนไปยังท้ายเขื่อนแบบนี้นะครับ
เรือขนส่งสินค้ารวมทั้งเรือท่องเที่ยว
ให้สามารถสัญจรผ่านในลำน้ำโขงแห่งนี้ได้ครับ
โดยช่องนี้มีความกว้าง สิบสอง เมตร
เรือทุกชนิดที่แล่นในลำน้ำโขงสามารถผ่านได้ทั้งเรือท่องเที่ยวและเรือขนส่งสินค้าใช้ระบบการเพิ่มลดของน้ำผ่านประตูแต่ละบาน
เรือแต่ละลำจะใช้เวลาไม่เกินห้าสิบนาที
นอกจากนี้ยังมีระบบล่อปลาเพื่อการอบพยพ
ให้ปลาย้ายถิ่นฐานจากท้ายเขื่อนไปเหนือเขื่อนได้
เพื่อการขยายพันธุ์ป้องกันปลาศูนย์พันธุ์
และเพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่จับปลาไปขายหามรายได้

แต่สิ่งสำคัญไปกว่านั้นคือการดูแลชาวบ้านในพื้นที่
ที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างโรงไฟฟ้า
บ้านที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างของเราเนี่ย
ก็จะมีโปรแกรมของรัฐบาลนะครับ
ที่ว่าเราจะต้องไปดูแลยังไงบ้าง
แล้วก็ตัวรัฐบาลเองนี่ก็จะลงมาเก็บดูว่า
ประชาชนอยู่ดีกินดีขึ้นไหม
แล้วก็รายรับนี่เป็นไปตามเป้าหมายที่รัฐบาลกำหนด
หรือไม่เขามีเป้าหมายครับเขากำหนดมาเลยบอกว่า
ทุกครอบครัวที่โยกย้ายจากพื้นที่ของเราไปเนี่ย
จะต้องดีกว่าเดิมอันนี้ชัดเจนเลยนะครับ
โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำไซยะบุรีเป็นหนึ่งในสี่ของโรงไฟฟ้า
เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าให้ประชาชนชาวไทยได้ใช้
โดยตั้งเป้าหมายว่าจะผลิตไฟฟ้าให้ได้ หกพัน เมกะวัตต์
ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด และ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นพลังงานสะอาด
เพื่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
เอกพลบำรุงไทยถ่ายภาพทัศนัยโค้ดทอง
รายงานจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว